ส่วนที่นนทบุรีคุณผู้ชมฮะ
เพิ่มระดับสูงขึ้นครับไอ้คันดินชั่วคราวอ่า
แตก แตกครับคุณผู้ชม เอาไม่อยู่แล้ว
แตกไปสามจุดน้ำทะลักเข้าท่วมฮะ
โกลหนกันแล้วล่ะเมื่อคืนนี้สองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ คันกั้นน้ำชั่วคราวในเขตเทศบาลนครนนทบุรีแตกเสียหายสามจุดฮะ
ได้แก่จุดบริเวณหน้าพิพิธภัณฑ์กรมราชทัณฑ์ถนนนนทบุรี จุดหมู่บ้านบุรีรังสรรค์
บริเวณใกล้วัดนครอินทร์ถนนพิบูลสงคราม แล้วก็ท้ายซอยแสงเทียนถนนพิบูลสงคราม
ปริมาณน้ำมหาศาลครับเยอะมากเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเยอะไหมล่ะ
มันปริมปริมปริมนั่นน่ะ ทะลักเข้าท่วมบ้านเรือประชาชนในหมู่บ้านบุรีรังสรรค์ครับ ค่ะ
แล้วก็สี่แยกสะพานพระรามห้าทำให้มีน้ำท่วมสูงบนถนน
นนทบุรีครับ เอากระสอบทรายมาระดมกันมา
เอาเครื่องมือมามาบล็อกน้ำฮะบล็อกไอ้จุดที่มันแตกอะ
เพื่อไม่ให้น้ำมันทะลักเข้าพื้นที่ชั้นใน
แล้วเร่งซ่อมเร่งซ่อมเร่งซ่อมสามจุดเมื่อคืนเป็นยังไง

เอาเอา
มาชนะตารามดูสภาพที่พวกเราอยู่กันนะคะ ปกติแล้วตรงนี้เป็นที่นั่งดูทีวีทีวีอยู่ตรงนี้ อันนี้คือสภาพห้องครัว ที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวหรือน้ำตกนะคะ น้ำ
สูงกว่าน้ำข้างในตอนนี้น้ำข้างนอกทะลักเข้ามาแล้ว อืม
ดูภาพอีกทีดิที่พี่เขายืนรายงานเนี่ย
น้ำหลายเข้าทั้งหน้าต่างโอ๊ะ
นี่ใกล้วัดเขมา เออ แล้วเดี๋ยว
ดูดูตรงจุดนะนี่เขานั่งดูทีวีตรงนี้ทีวีอยู่ตรงนี้
แล้วดูระดับทีวีกับระดับน้ำเมื่อกี้ดิ

ครัวนี่คือน้ำจะถึงเคาน์เตอร์แล้วดูตรงนี้ที่มันไหล

ที่เขาบอกว่าน้ำข้างนอกมันสูงกว่าข้างในก็ไหล

ผมคุณพี่ผมเป็นห่วงเรื่องไฟเรื่องอะไรนะ

กลัวเรื่องพวกไฟช็อตอันนี้คือต้อง
จัดการเรื่องคัทเอาท์ให้เรียบร้อยก่อนนะ

เจ้าหน้าที่เทศบาลนะฮะ
นนทบุรี ระดมเจ้าหน้าที่มาวางแนวกระสอบกันใหม่ ครับ
เพื่อป้องกันน้ำไม่ให้มันไหลเข้าสู่พื้นที่เศรษฐกิจชั้นใน
แล้วก็เข้าไปในซอยพิบูลสงครามสิบสามที่หมู่บ้านบุรีรังสรรค์เนี่ย

จุดที่มันมีแนวไอแนวคันกั้นน้ำแตกอะครับหนึ่งในสามจุดเนี่ย
จมน้ำเสียหายแทบทุกหลัง แทบทุกหลัง แทบทุกหลัง
ส่วนถนนพิบูลสงครามครับเจ้าหน้าที่วางแนวกระสอบทรายเพิ่มขึ้นอีกครับ
แล้วก็เร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่เพื่อสูบน้ำออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดฮะ
สามทุ่มครึ่งเจ้าหน้าที่สามารถซ่อมคันกั้นน้ำที่พัง
เสร็จทั้งสามจุดคราวนี้ก็สูบสิครับสูบออกสูบออกสูบออกครับ
โอ้โหนนทบุรีนี่ฮะสภาพรถครับที่ผมบอกว่า
พังเกือบทุกหลังอะ แม่ไอ้น้ำเนี่ยนะ นี่เปิดกระโปรงหน้าเลย
เวลามาก็มากลางคืนนะ ส่วนใหญ่มากลางคืน เออคนหลับคนนอนกัน
ครับ เอาส่งใจนนทบุรีฮะ ก็ยังไงต้อง ดู ค่ะ นี่แฟนข่าว
คันกั้นน้ำให้ดีนะ แฟนข่าวเราหลายคนก็ส่งคอมเมนต์เข้ามานะฮะ
ว่าพื้นที่ไหนที่ยังท่วมอยู่บ้างนี่บางกรวยไซน้อย
นนทบุรีท่วมแล้วจ้า บอกเลย อะพิกัดไหนจุดไหนยังไงด้วยนะคะ